พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
เป็นกรณีที่ตำรวจเขาบอกว่าเขากำลังออกปฏิบัติหน้าที่ในการล่อซื้อ
ยาเสพติดตำรวจเขาก็ขับรถออกไป ครับ
แล้วรถไปติดไฟแดงอืมสักพักนึงมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาจอดรถจักรยานยนต์แล้วเดินลงมาจากรถเลยนะ อ่า

แล้วก็โวยวายใหญ่เลยบอกว่ารถตำรวจไปปาดหน้ารถเขา
แต่ตำรวจบอกว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่ทำงานอยู่
ผู้ชายคนนี้ก็โวยวายโวยวายไม่ยอมเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
อ๋อไม่เห็นก็โจทย์น้อง ไม่ต้องใช่มันบือ มันบือ
อีทำงานอยู่ นึงอะเดี๋ยวผมว่าลง

นะ ตั้มไปเลยฮะเอออียอตะคอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกถนนราชอุทิศ

ก็พยายามจะบอกว่าทำงานอยู่ทำงานอยู่
แต่ผู้ชายที่จอดรถจักรยานยนต์ลงมาโวยวายก็ไม่ยอมไง
คงจะเป็นรถที่ไม่ใช่รถตำรวจ
ใช่แล้วก็ไม่ได้แต่งตัวเป็นเครื่องแบบด้วย
ไงคะน่าจะเป็นแบบนอกเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่อยู่

ไง หัวร้อนหน่อยถูกขับรถปาดหน้า
ใช่แต่เจ้าหน้าที่ที่เขาขับรถปฏิบัติหน้าที่อยู่
เขาก็ขอโทษนะเขาบอกไม่รู้ปาดหน้าตรงไหนตอนไหน

แต่ก็ไม่ยอมเหมือนแบบมันมันยังติดใจอยู่อะ มันติดใจ

ส่วนตำรวจบอกงี้ต้องแจ้งข้อหาไหม

เจ้าหน้าที่เองก็พยายามชี้แจงทำความเข้าใจยอมขอโทษนะ
บอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ขับรถปาดหน้าก็ขอโทษด้วย
เพราะรีบกำลังจะไปล่อซื้อยาเสพติด
เนี่ยมันกำลังนัดหมายส่งของกันอยู่เนี่ย

สุดท้ายผู้ชายคนนี้ที่ขี่รถจักรยานยนต์มาก็เริ่มอ่อนลง
แต่ก็ยังดูเหมือนเคืองเคืองตำรวจอยู่นะ
แต่สุดท้ายตำรวจเขาบอกว่าอะรีบไปจริง

ปล่อยไปไม่เป็นไรแยกย้ายกันไป
สุดท้ายชายหนุ่มคนนี้ก็ต้องยอมจบเรื่อง
ด้วยใจยังเคืองอยู่ด้วยซ้ำ แม่ก็ แม่
ฝ่ายหนึ่งเขาก็จะรีบไปทำหน้าที่ของเขานะ
เราก็ไม่รู้ว่าตอนปาดปาดกันขนาดไหนไง
แต่หนุ่มคนนี้ก็เหมือนกับว่าโอ้โห ไม่ยอม